เราพูดถึงเรื่องของฟุตบอลไทยลีก
ที่มันเป็นควันหลงตกค้างมาตั้งแต่วันอาทิตย์
นะครับเกมคู่ระหว่างบุรีรำที่เปิดบ้านเอาชนะการท่าเรือ
สำหรับการตัดสินการทำหน้าที่ของกรรมการ
เป็นที่พูดถึงในวงกว้างเกี่ยวกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเองก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้
ก็ยอมรับกับหลายจุดที่มีความผิดพลาดในเกมจริงครับ
ก็เรื่องนี้นะครับมันเป็นเกมสำคัญอย่างที่ทราบกันว่าเป็นเกมชี้ชะตาแชมป์
ซึ่งทำให้การท่าเรือหมดลุ้นแชมป์ในเกมที่ผ่านมา
หลังจากที่แพ้ไป หนึ่งต่อสาม
ซึ่งการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินครับนาทีชูสุวรรณนะครับ
ก็ถูกวิจารณ์กันกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นหลายครั้ง
แล้วก็นำไปสู่จังหวะนะครับการเสียประตูของการท่าเรือสองลูกนะครับ

พลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าหลังดูเทปการแข่งขันพบว่ามันมีหลายจังหวะที่ตัดสินผิดพลาด
แล้วก็ไม่ใช่ทำให้แค่การท่าเรือเสียประโยชน์
บุรีรำเองนะครับก็มีจังหวะที่เสียประโยชน์เช่นเดียวกัน
หากว่าทั้งการท่าเรือและบุรีรำเห็นว่าทีมของตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็สามารถร้องเรียนมาที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เพื่อให้ฝ่ายประเมินผู้ตัดสินพิจารณาได้
แต่จริงแล้วเนี่ยภาพที่เห็นอยู่แล้วเนี่ย
ทางสมาคมเองผมเชื่อว่าน่าจะมีมาตรการในการที่จะจัดการกับเรื่องนี้นะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีโทษแบนผู้สินออกมา
แต่ว่าการดูแลแก้ไขในระยะยาวเป็นอย่างไรก็อยากเห็นแผนตรงนี้เหมือนกันนะครับ
สโมสรบุรีรัมย์ก็ดี สโมสรท่าเรือก็ดีเห็นว่า ตัวเอง ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็สามารถร้องเรียนมาที่สมาคมได้นะครับ
ก็ ฟังความคิดเห็นผู้ที่ มีความรู้หรือผู้ที่มีประสบการณ์ก็ ถือได้ว่า มันมีข้อผิดพลาด ในหลายๆครั้ง
แล้วก็เป็นข้อผิดพลาดที่ทำให้ เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบทั้งสองทีม
เดี๋ยวต้องติดตามข่าวสารนะครับจากฝ่ายประเมินผู้ตัดสินอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีบทลงโทษอย่างไร
ที่ผมย้ำอีกครั้งนะครับมันสำคัญที่วิธีการแก้ไขมากกว่าว่าในเกมสำคัญแบบนี้ จะมีมาตรการอย่างไรในการจ่ายผู้ตัดสินนะครับที่จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าคุณภาพนะครับทุกๆคนมีกันหมดครับแต่ความกดดันในเกมมันก็ทำให้เกิดความผิดพลาดได้เหมือนกันนะครับ
ลีกที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็อยากไปฉลองแชมป์ที่บุรีรัมย์นะครับบอกว่าส่วนตัวอยากให้เกมสุดท้ายเนี่ยมันมีความประทับใจแต่ก็เข้าใจความรู้สึก
ของสโมสรที่อยากจะฉลองแชมป์ในบ้านของตัวเอง

ยังไม่ได้รับการประสานงานมาจากสโมสรบุรีรำ
แต่ว่าถ้าสโมสรบุรีรำนั้นมีความต้องการเช่นนั้น
คือต้องการจะฉลองแชมป์ในบ้านของตัวเอง
ก็ให้ยื่นหนังสือมาที่สมาคม
และบริษัทไทยลีกในการพิจารณาได้ครับ